คุณผู้ชมคราวนี้มาพูดถึงเรื่องของสามีภรรยากันหน่อย

เขาว่าสามีภรรยานี่เหมือนเป็นคนคนเดียวกัน
รู้จักรู้ใจรู้หน้ารู้ตัวกันหมด
ขนขาขนแขนขนหนวดขนจมูกเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็จำได้

เพราะฉะนั้นนะบอกคุณสามีเอาไว้เลยนะคุณชนะว่า
อย่าได้แอบหนีเที่ยวเพราะแม้แค่ขนขาเส้นเดียวก็จับได้จ้า
เมื่อคืนไปไหนมา
เสียอะไรครับ

ไม่สนุก ตอนแรกก็สนุกครับ

เมียจับได้เกม

พลานุภาพของอิสตรีอย่างศรีภรรยามีอำนาจยิ่งใหญ่นัก

ชายเสื้อปลายเล็บเมื่อเดียวก็จำได้แล้ว

ถึงขั้นว่าคุณพี่คนนี้จะต้องหมอบกราบขอขมาเลยทีเดียว

ว่า เกมโอเวอร์
จบเลยงานนี้ ได้
จบกันคุณภรรยาจำขนขาได้

บอกแล้วคุณพี่อย่าไปแอบหนีเที่ยว
ขอดีคุณภรรยาเขาเข้าใจ
หรือไม่ก็พาไปด้วยเลยได้ไหม ไม่จริงไม่จริง ขอดีๆขอดีๆไม่เคย
เหมือนตัวเองเลย เฮ้ยแต่กลัวเมียออกจากแก๊งไปเลย

แต่เมียน่ะเป็นช้างแมวมอส